ไปดูความเคลื่อนไหวความคืบหน้าล่าสุดนะคะในสถานที่กันค่ะ
กับคุณพรธิดาผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
เชิญค่ะคุณพรธิดาค่ะ ครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็
บรรยากาศในที่ประชุมก็กำลังดำเนินการต่อไปค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ทางประธานวุฒินะคะประธานรัฐสภาค่ะ
เพื่อให้โหวตนายกนะคะแล้วก็
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสิบเจ็ดนาทีค่ะก่อนที่จะ
ทางทางท่านประธานก็จะดำเนินกิจกรรมต่อไปค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็ทางประธานก็ได้ดำเนินกิจการต่อไปเรื่อยแล้วค่ะตอนนี้

คุณพรธิดาฮะตอนนี้เนี่ยก็คือผู้ป่วยนะครับคุณ

ตอนนี้ในในที่ประชุมสภาเขาปรบมือนี่คือ
ประกาศแล้วใช่ไหมว่าคุณเศรษฐาเป็นนายกคนที่สามสิบฮะ
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะ อ๋อนะฮะ
บรรยากาศที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้พอดีนะครับ
เราก็ได้เห็นภาพตอนปรบมือก็การโหวตก็ดำเนินมา
จนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ทราบเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายกคนที่ ปิดประชุมแล้วด้วย
ประชุมแล้วค่ะนะคุณเศร ษฐาทวี สินนะคะ ใช่ค่ะสสกำลังทยอยเดินออก
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูบรรยากาศสดในช่วงนี้นะครับว่า
ปฏิกิริยาจากสสเพื่อไทยนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
หลังจากที่ท่านประธานได้กล่าวสรุปแล้วก็ประกาศว่า
คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศนะครับ
เอาลองลองดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
นี่แหละครับตอนนี้ก็สสนะครับกลุ่มสสเพื่อไทยก็มีการ จับกลุ่มพูดคุยกัน
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยว นี้เวลาเขาจะเลิกสภากัน ค่ะ
เขาจะมีภาพจบจะมีภาพจบของสอสอแต่ละพัก
เดี๋ยวดูว่าวันนี้ภาพจบของพักเพื่อไทยจะเป็นยังไงนะฮะ
นี่ครับนักข่าวก็กำลังเรียกอยู่นะครับทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
กล้องที่อยู่ด้านบนก็รอจับภาพเดี๋ยวดูครับว่าภาพจบท่าทางจะเป็นยังไง
อาจารย์สุภาพครับวันนี้ภาพรวมของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นยังไงบ้างครับ
มีอะไรที่เหนือความคาดหมายหรือว่าคิดไม่ถึงอะไรยังไงบ้างไหม
เมื่อเช้าเนี่ยคนกังวลเยอะเลยว่าข้อมูลคุณชูวิทย์ที่ออกมา
อาจจะทำให้สวชะงัก แล้วก็มีความกังวลกันเยอะนะในหมู่พรรคเพื่อไทย ครับ
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาก็กลายว่าเหมือนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยข้อมูลคุณชูวิทย์เมื่อวาน
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะเนี่ยทางการเมืองเนี่ยคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเคลียร์ได้เคลียร์
คือหมายถึงว่าถึงจะเป็นนายกแล้วแต่ข้อมูลของคุณชูวิทย์
ถึงคุณเศรษฐาจะเคยอธิบายแล้วบริษัทแสนสิริจะเคยอธิบายแล้ว ค่ะ
จำเป็นจะต้องอธิบายให้เคลียร์กว่านี้ ไม่งั้นแล้วความรู้สึกคนส่วนหนึ่งนะ
ค้างอยู่ในใจเบิร์ต คือคือประเด็นนี้เนี่ยสักวันหนึ่งมันจะวนกลับมา
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นไปได้ไหม ถูก มันถูก
ฉะนั้นเนี่ยความคลอนแคลนของรัฐบาลกับความศรัทธาของคนเนี่ยมันมันไปด้วยกัน
ผมคิดว่าคุณเศรษฐา ควรจะหาเวลาแล้วอธิบายให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆ
เพื่อหักล้างกับสิ่งที่คุณชูวิทย์แฉ ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์แฉเนี่ย ผมว่าคนก็ติดค้างอยู่ในใจเยอะนะ
คนที่ฟังคนที่อ่านเนี่ยเรานายกของเราเป็นอย่างนี้เหรอจริงหรือเปล่า
ฉะนั้นอย่าให้เขามีคำถามผมว่าถ้าเคลียร์ได้ก็อยากให้เคลียร์
ไม่อยากจะคิดว่าเอาละเมื่อเป็นนายกแล้วก็ผ่านผ่านไป
และนี่เป็นบรรยากาศนะครับนักข่าวทางนี้ก็ตะโกนเรียกครับ
ทางนี้บ้างทางนี้บ้างและ นี่ครับหันมาแล้ว ค่ะ
ก็เป็นการชูสองนิ้วนะครับประกาศชัยชนะ
หลังจากนะครับก็ได้รวบรวมเสียงทั้งสสและสว
จนคุณเศรษฐาได้เป็นนายกก็บรรยากาศเป็นแบบนี้
เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าที่รัฐสภาจะมีการแถลงอะไรอีกไหม
แต่ที่นี่มีแน่ ที่นี่มีแน่คือหน้าต่างซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับ
นะฮะหน้าต่างซ้ายมือของคุณผู้ชมคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับไม่รู้ต้องต้องรอต้องรอหมอชนน่าน
รอคุณประเสริฐรอทีมเจรจากลับไปพร้อมกันหรือเปล่า
เพราะว่าที่นี่ฮะนี่คือบรรยากาศสดจากภักดิ์เพื่อไทย
อันนี้เนี่ยเป็นห้องแถลงข่าวข้างล่างแต่เห็นว่าชั้นเจ็ดห้องใหญ่ก็เตรียมเอาไปด้วย
คุณเศรษฐาทวีสินนะคะ นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปี ครับ ฮะ
ก็เป็นที่รู้จักกันในนามนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์บริษัทแสนสิริ
นายกคนที่ สามสิบ นะคะ ในที่สุดวันนี้ก็ได้นายกแล้วค่ะ ครับครับ
โอ้โหคุณหมอชนน่านนี่ฮะโอ้โหชูสองนิ้วเลย
ก็คุณหมอชนน่านบอกว่าเดี๋ยวเสร็จภารกิจก็ที่ถาม
เดี๋ยวรอรอดูหน่อยก็แล้วกัน คุณหมอชันน่าจะได้เป็นรัฐมนตรีไหมครับอาจารย์
อ๋อได้เป็น ได้เป็นฮะ ได้เป็นรัฐมนตรี ได้เป็นแน่นอน ฮะ
แต่ต้องลาออกจาก หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็จะต้องจับตามองว่า หัวหน้าพรรค
ใครจะมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต่อไป ครับ ค่ะ